สวัสดีค่ะ ข้าวใส่ไข่ ใหม่ สด ให้เยอะ เก๋ๆสวยๆของคุณแม่ค่ะ ใครจะเก้าอี้

จันทร์ถึงพฤหัสนี่ก็คือหกโมงครึ่ง

ขึ้นมาอีกโอ้ตายปูนี้แล้วไข้เลือดออกคงทำอะไรกัญชัยไม่ได้เลย

เป็นแต๋วไง หนูยังไม่

ยุง พี่หนุ่มก็ตลกนะอ้าวข่าว
นี่ก่อนเห็นแอบแอบก่อนจะไปข่าวไข้เลือดออกอะไรเนี่ยน้องแอบเห็น
ภาพนี้ค่ะวันนี้เลยเซลฟี่กับนายกค่ะพลเอกประยุทธ์จันโอชานายก
แล้วก็หัวหน้าคอสชก็ยกสมาร์ทโฟนขึ้นมาถ่ายเซลฟี่อย่างอารมณ์ดีกับผู้ที่มาร่วมสัมมนานะคะ
อนาคตไทยก้าวไกลด้วยคลัสเตอร์อันนี้เมื่อวานนี้

ว่านายกอารมณ์ดี Bike for Dad ไงพี่ไปสิ

เราเคยไปในงานเราเคยไปดูโขนอะไรอย่างนี้ก็แบบว่า
สวนกันไปกันมาก็เกรงใจท่าน
ขอบคงขอบคุณ น้องว่าคุณแม่เนี่ยแหละไปปั่นเพื่อพ่อ Bike for Dad วันที่ สิบเอ็ด ธันวานี้ดีกว่า ดิฉันไม่ได้ปั่นจักรยานนี่ปั่น
พี่ก็ไปยืนเชียร์ไงไปยืนตรงทางพี่ปล่อย ปั่นอะไรตอนอื่นปั่น

ไม่ถูกเลยนะคุณแม่
ถามจังก็พูดจังเลย
เห็นไหมใช่อย่างที่พี่มดดำบอกไป
วันนี้ท่านก็ไปซ้อมปั่นจักรยานกัน
เรียกว่าปั่นแบบระยะทางกว่า หก กิโลเมตรเลยนะคะ

นี่ก็ปั่นตั้งแต่ที่สนามย่า
หน้าตึกไทยคู่ฟ้าผ่านหน้า

โครงการหลวงดอยคำผ่านหน้าตึกสำนักประหลัด
สำนักนายกรัฐมนตรีผ่านทางเชื่อมไทยคู่ฟ้าโว้น

แล้ววันจริงนี้จะต้องทั้งหมดกี่กิโล

ผ่านไปทีนึงอะไรพักหน่อย
แสดงว่าคณะนายกตู่กับคณะคอรมอต้องปั่นครบ

ก็เบรกอยู่ข้างแป๊บนึงอะไรแบบนี้ พักไปเลย

ก็เพื่อนดิฉันเขาไปปั่นกันโลกแตกเลย
เขาบอกว่าแหมไม่มันเลยอะปั่นแล้วหยุดอะ
แล้วมันหยุดคือแบบข้างหน้าหยุดหยุดมาจากไหนก็ไม่รู้ประมาณสัก ห้ากิโลไอ้พวกนี้
มาจากไหนเอาหยุดไปด้วยเกิดอะไรขึ้นอะไร
พักดูนิทัศกาล ใช่

กระเป๋าเอาไปไปตั้งแต่ต้นไหนอะ

กว่าจะมาถึงเรากว่าจะไปถึงเขา

ตลอดเวลา สงสารเสื้อผ้าและหนัง ของเธอ มาก ว่ามันจะ ร้อน โอ้ยทางเหนือไม่ต้องพูด เพื่อนดิฉันเนี่ยอยู่ทางเหนือ นะ แต่เมื่อวานน้องไป เชียงใหม่มา ตอนเย็นก็เริ่มเย็นนะอากาศดี จริงๆเริ่มดีแล้วก็นักท่องเที่ยวเยอะ
แต่ถ้าสมมุติในเมืองเชียงใหม่ทุกวันนี้มันก็ไม่ได้หนาวเหมือนเมื่อ

หนาวมากนี่ขนาดเมื่อก่อนเมื่อก่อนแบบว่าหนาวนะมีอยู่ครั้งหนึ่ง
ไปนะตอนกลางคืน คุณแม่ขำอยู่คนเดียว

ไปนั่งอยู่ในแบบว่าบาร์เปียโนเมื่อก่อนเนี่ยของพี่อะไรนะ
อยู่แถวข้างหน้านิมมานแถวโรงแรมอะไรอินนี่แหละ

เขาเพิ่งลงมาจากดอยหรือเปล่าหนาวมากอะไรอย่างนี้

กันได้ยังไงเนี่ย กำลังพูดถึงเชียงใหม่เรื่องอากาศ
พูดถึงอากาศว่าวันปัดนี้อากาศมันจะดี
อาจจะเย็นลง แต่ ใช่เราก็ไปถึงเชียงใหม่เลยทีเดียว
ทำไมจุดฮิตเตอร์นะคะเปิดฮิตเตอร์นะคะ จริงใช่ไหมล่ะ
ตรงดอยสะเก็ดเมื่อปีที่แล้วที่ฉันไปมาเนี่ยเปิดฮิตเตอร์นะคะ
ก็ต้องขึ้นช่วงฤดูหนาวเนี่ยไปคัดที่ภาคเหนือแล้วฉันก็ไปไปสวนอันหนึ่ง ทำไมจะบอกว่าทุกวัน

แล้วเขาบอกไม่บอก นี่ หนาวอย่างนี้เลยอะ อย่างนี้ จบตรงนั้น จริงบ้านดังจะต้องเปิดฮีตเตอร์ ตรงดอยสะเก็ดอะไรอย่างเงี้ย เชียงรายเองแต่ก็ต้องติด ตรงนั้นข้างบนหนาว หนาวจริง
ตามว่าปีนี้มันจะเป็นยังไงบางคนก็บอกว่าธันวาเพิ่งเริ่มต้นหนาวบางคนก็บอกว่าปีนี้อาจจะไปเจอหนาวประมาณช่วง
มกรากุมภาไม่รู้เพราะเขาบอกฮ่องกงก็ยังไม่ได้เริ่มหนาวเลยนะ
นี่เราก็ไข่ใส่ข่าวใส่ไข่จริงจากเรื่อง จักรยาน จากเรื่องนู้นเรื่องนี้

คือคนเนี่ยก็มาเยี่ยมกันแต่มีคำถามคำถามหนึ่งว่า
เฮ้ยเราไม่เคยได้ยินเนาะทำไมไข้เลือดออกต้องตัดขา

อันนู้นอันนี้เราไม่เคยได้ยินมาว่าทำไมไข้เลือดออกต้องตัดขา
ซึ่งคุณหมอเขาบอกว่าสาเหตุที่จำเป็นจะต้องตัดขาซ้ายระดับเหนือข้อเท้าเนี่ย
เพื่อควบคุมการติดเชื้อรุนแรง
หมอเขายังพูดเสมอว่าอยู่ในขั้นวิกฤต

คืออย่างนี้ไข้เลือดออกไม่มีแล้ว
แต่อาการที่ทำให้ต้องตัดขา
มันเป็นเรื่องของการแทรกซ้อนจากอันอื่นที่

จำเป็นต้องผ่าตัดหยุดเลือดในช่องปอดด้านซ้าย
ก็ที่บอกนะฮะบอกต้องผ่าตัดปอดด้วย
ตามที่เสนอข่าวไปตั้งแต่ช่วงเช้า
เก้านะครับอาคารสมเด็จพระเทพรัตน์นะเนี่ยนะครับโรงพยาบาลรามาธิบดีเนี่ย
ผู้สื่อข่าวบอกนักข่าวเนี่ยก็เพิ่มขึ้นเยอะมาก

เฝ้าติดตามอาการป่วยของคุณปอเนี่ย

จนเจ้าหน้าที่เนี่ยเขาถึงขนาดต้องประกาศ

คือเข้าใจพี่ก็เมื่อมันข่าวออกมาอย่างนี้

เคยถามเราเราเคยงงกันไหมว่า
ทำไม ปอถึงเป็นหนักเหลือเกิน

ถามคนที่จะเป็นไข้เลือดออก

สมมุติมีคนติดไข้เลือดออกหนึ่งล้านคนหนึ่งร้อยคน

ถ้าสมมุติจะนับเลยคือหนึ่งในล้านตัวเอง

จังหวะหลายอย่างนะหนูว่า

แต่โอกาสคนที่เป็นเนี่ยคืออะไรรู้ไหมพี่
ก่อนหน้านี้ปอเคยติดเชื้อไข้เลือดออกมาก่อน
หน้านี้แล้วเคยเป็นมาก่อนเคยเป็นไข้เลือดออกมาก่อนครั้งหนึ่ง
เพราะฉะนั้นมันก็อาจจะเป็นสมมุติฐานได้ไหมพี่ว่า
คนที่เคยมีอาการไข้เลือดออก

คุณจะต้องมีโอกาสช้านจะต้องเป็นอย่างนี้

มันอาจไปเจออีกเชื้อหนึ่ง

จริงเป็นไข้เลือดออกมันก็มีโอกาสเป็น
หมายถึงว่าเป็นแล้ววันหนึ่งผ่านไป

บางคนบอกออกแล้วเดี๋ยวจะไม่เป็นซ้ำอะไรแบบนี้

สำหรับข่าวการตัดขาบริเวณเหนือข้อเท้าซ้าย

เป็นวิพากษ์วิจารณ์ว่าเฮ้ย ก็อย่างที่ว่านั่นแหละ
เราไม่เคยเห็นว่าใครเป็นเราไม่เคยได้ยินดีกว่า

เราไม่ได้เคยมีความรู้ว่าเป็นไข้เลือดออกแล้วต้องตัดขาเนี่ย
ไข้เลือดออกที่ปอเป็นนั้นมันร้ายแรงถึงต้องตัดขาเลยเหรอ
การใช้เครื่องพยุงการทำงานของปอดหัวใจที่มีการนำมาใช้กับปอน่ะ
มีส่วนทำให้เกิดภาวะขาดเลือดไปเลี้ยงที่เท้าไหม
คุณหมอนะฮะคุณหมอโอภาษนายแพทย์โอภาษย์
การกวินพงศ์รองอธิบดีกรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุข
อธิบายอย่างนี้ว่าไข้เลือดออกไม่ได้มีผลโดยตรงที่ทำให้เลือดเนี่ยนะฮะไปเลี้ยงอวัยวะต่างๆไม่เพียงพอ
แต่ผู้ป่วยไข้เลือดออกบางรายที่มีอาการรุนแรงถึงขั้นช็อก
หมายถึงโคม่าเนี่ยรุนแรงถึงขั้นช็อกเนี่ย
ทำให้เกิดภาวะแทรกซ้อนอย่างอื่นได้อาทิอวัยวะต่างทำงานผิดปกติ
ความดันต่ำทำให้เลือดไปเลี้ยงอวัยวะได้น้อยลงหรือใช้คำว่าไม่เพียงพอเลยล่ะ
เช่นหากสมมุติเลือดเนี่ยไปเลี้ยงไตได้น้อยลงก็จะทำให้เกิดภาวะไตวาย

หากไปเลี้ยงที่สมองก็จะส่งผลให้สมองขาดเลือด
แต่โชคดีนะฮะสมองของปอไม่ได้รับกระทบกระเทือนอะไรเลย
อันนี้ถือว่าแม้วันหนึ่งที่ปอตื่นแบบปอเขาจะจำทุกสิ่งทุกอย่างได้หมด
เพราะสมองของเขาไม่ได้รับกระทบกระเทือนอะไรเลย
หรือเขาบอกว่าอาจจะทำให้เนื้อเยื่อบางสิ่งบางอย่างเนี่ยตายไป
ถ้าสมมุติไปเลี้ยงอวัยวะส่วนปลายเช่นแขนขาได้น้อยเนี่ย
จะทำให้เนื้อเยื่อตรงนั้นนะพี่ตาย
แสดงว่าเลือดมันไปเลี้ยงเท้าไม่เพียงพอ
ถ้าสมมุติมันตายปุ๊บมันก็มีโอกาสเสี่ยงการติดเชื้อถูกต้องไหมฮะ

มันเสี่ยงการติดเชื้อหากรุนแรงแพทย์จำเป็น
จะต้องตัดอวัยวะส่วนนั้นออกเพื่อควบคุมการติดเชื้อ
ไม่ให้มันมีเชื้อมันแพร่กระจายไปไหนอีก
อย่ามารามแถวนี้ค่ะตีไป ตีมือนะคะคุณออนภา

ส่วนอีกเรื่องหนึ่ง มันจะมีคำถามว่า
ถ้าสมมุติปอใช้เครื่องพยุงหายใจไปอย่างนี้
ถอดเครื่องมาจะเป็นยังไงพี่มีคำถามไหม
เคยงงไหมว่าเราพูดยังไงว่าเหมือนคนตั้งสมมติฐานว่า

การใช้เครื่องพยุงการทำงานของปอดแล้วก็หัวใจเนี่ยนะฮะ
ว่าเป็นเครื่องที่ช่วยการทำงานหัวใจโดยจะสูบฉีดเลือด

ช่วยการทำงานของปอดในการแลกเปลี่ยนออกซิเจนให้กับผู้ป่วย
จะใช้เครื่องมือมีสี่ลักษณะคือหนึ่งผู้ป่วยที่หัวใจล้มเหลว
แล้วก็ใช้ยารักษาไม่ได้ผลเนี่ย
ผู้ป่วยที่ปอดล้มเหลวใช้เครื่องช่วยหายใจได้ตามปกติไม่ได้ผล
ผู้ป่วยที่ระบบการทำงานของหัวใจและปอดยังตอบสนองไม่ดี
จึงต้องใช้เครื่องพยุงเวลาประคับประคองให้หัวใจและปอด
มีโอกาสที่จะฟื้นกลับมาทำงานแบบว่าปกติ
มาเป็นระบบปกติอย่างเดิม นะฮะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องดูอาการก็ยังขอบอกว่าเรายังเป็นกำลังใจให้กับปอต่อไป

ว่าคุณเคยเป็นไข้เลือดออกหรือเปล่าพี่
มันอาจจะไม่ใช่สายพันธุ์ใหม่นะ
พูดกันว่ามันไม่ใช่ไวรัสสายพันธุ์ใหม่หรืออะไรก็แล้วแต่
แต่ถ้าคุณมีโอกาสเป็นครั้งที่หนึ่งคุณรักษาหายแล้วเนี่ย
ครั้งที่สองมันอาจจะหนักกว่าเดิมหรือเปล่า
ไม่รู้นะพี่ นะ วันนี้รู้สึกผ่าตัดลำไส้ ก็ต้องดูกัน ผ่าตัดลำไส้ด้วย
ใช่แล้วน้องมะลิวันนี้ไม่ได้มานะคะเพราะว่า

ขอบอกว่าเชื้อโรคเยอะแยะมากมายเลยเข้าใจไหม

แต่แบบว่า วันนี้พักก่อนเนอะ
คือพักไปยาวก็ได้ไม่ว่านะ
เพราะว่าไม่สมควร

หน้าสองเปิดเลยนะคนดี
ข้างหน้านี้เลยหน้านี้เลยอาไทยกลมกิ๊กรู้จักไหมอะ
รู้จัก โตเป็นนุ่มแล้ว น้องคนนั้นน่ะ

โตเร็วสิแม้จะมาเด็กได้ยังไงนี่
เข้าแจ้งความกับพนักงานสอบสวนสนโคครามนะฮะ
ทำให้ประชาชนทั่วไปแล้วก็แฟนคลับเข้าใจผิด
ส่งผลเสียให้เกิดความเสื่อมเสียชื่อเสียงเลย
เขาบอกว่ายังไงรู้ไหมอาไทยเนี่ยเขาบอกเลยบอกว่า
ในช่วงวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายนที่ผ่านมาเนี่ย
โพสต์ข้อความในลักษณะที่อนาจารย์
จึงได้ตรวจสอบพบว่ามีการโพสต์ข้อความลักษณะดังกล่าวจริง

แล้วก็แบบเชิงชู้สาวอย่างนี้นะ
คือหมายถึงว่าใช้อาไทย เป็นตัว เชื่อม น่าจะคนเดียวกัน เนี่ยแหละ ไอ้ยะ

น้องก็บอกว่าผมจึงเข้าแจ้งความกับตำรวจพร้อมกับนำหลักฐานภาพถ่ายข้อความ
ให้กับตำรวจไว้เป็นหลักฐานเลยทีเดียวนะ
รับว่าไม่ทราบจริงว่าใครกระทำในลักษณะแบบนี้
ภายในสองวันนี้ถ้ายังมีการกระทำผิดอย่างนี้อีกเนี่ย
เขาก็จะแจ้งตำรวจปราบปรามการกระทำผิดที่เกี่ยวกับอาชญากรรมทางเทคโนโลยี

คุณรู้ไหมจริงแล้วเนี่ยนะฮะ
เบื้องต้นเนี่ยการทำในลักษณะแบบนี้เนี่ยพบว่าเข้าข่ายผิดฐาน ประมาทด้วยการโฆษณา
นี่ไงเราที่มันปลอมกันก็เพราะอย่างนี้เข้าใจยัง
เหมือนกับที่เขาไม่ให้ไอจีไม่ให้เด็กเล่นอันนี้ก็เหมือนกันอันนี้มีความผิดนะพี่
อันนี้ไปเล่นเอาเขาไปใช้ใช่ถ้าใช้ในทางที่ดีมันก็อีกเรื่อง
แต่ถ้าทางที่ดีก็ผิดอยู่ดีเพราะมันเป็นคนอื่นนั่นคือการโกหก
แล้วอย่างนี้เขาเรียกว่าผิดตามพระราชมัญญัติของคอมพิวเตอร์เลย
ถามจริงไลน์อีกอย่างหนึ่งเวลาที่เขาเอาชื่อเราใส่ไปแล้วเอารูปเราใส่ไปแล้วใช้เป็นไลน์
เราจะรู้ อันนี้น่ากลัว อันนี้น่ากลัวจริง ๆ อันนี้ก็น่ากลัว ใช่ อันนี้น่ากลัว
เพราะไลน์บางทีมันแอดจากไอดีมันแอดอะไรกันได้โดยที่แบบบางทีเราไม่รู้ว่ามันแบบใช่หรือเปล่าใครก็ไม่รู้อะไรแบบนี้
บางทีทุกวันนี้โอเคละมันก็ต้องยอมรับโซเชียลมันมันทันสมัยมันมันมันตอบโจทย์
Open มาก มัน open มาก มัน open
ขณะเดียวกันมันก็น่ากลัวพอสมควร น่ากลัว
วันที่สองธันวาคม
ต้องเลยค่ะทางกสทชก็บอกแล้วว่าหลักเกณฑ์ในเรื่องของการจัดลำดับบริการโทรทัศน์ก็คือเรื่องของเลขต่างๆนั่นแหละ
ก็คือจะมีการเริ่มช่องที่หนึ่งถึงสามสิบหกนะคะปกติณปัจจุบันนี้คือเลขที่เราได้ดูโทรทัศน์กันอยู่เนี่ย
คือบางกล่องบางเครือข่ายบางสัญญาเนี่ยบางทีเวลาเราดูปุ๊บถ้าดูในดาวเทียมก็เป็นช่องอีกช่องนึง
ถ้าดูในเคเบิลก็จะเป็นอีกช่องนึงดูผ่านกล่องดิจิทัลก็เป็นอีกช่องหนึ่ง
หลังจากนี้ต่อไปล่ะค่ะวันที่สองธันวานี้กสทช.ก็จะประกาศออกมาเรียกว่าอันนี้ทุกเครือข่ายเป็นผลบังคับใช้ต้องทำเหมือนเหมือนกัน หมดแล้วอืม
เป็นประโยชน์กับคนที่เราดูเนี่ยนะคะเพราะว่าเวลาที่ดูช่องหลังจากนี้ต่อไปไม่ว่าคุณจะดูผ่านสื่อไหนก็แล้วแต่เนี่ยคุณสามารถที่จะดูเป็นเลขเดียวกันได้แล้ว
อย่างไทยรัฐทีวีเนี่ยสามสิบสองต่อไปก็เป็นช่องสามสิบสองนี่แหละค่ะอย่างอันอื่นๆก็ต้องไป ติดตามดูว่าจะไปอยู่ที่เลขไหน อืม
นี่แหละฮะเรียบร้อยเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
อันนี้ก็คือเป็นเลขตามที่ประมูลได้ตั้งแต่ต้นนั่นแหละค่ะ
คือถ้าสมมุติจะเริ่มดูจริงก็คือเลขหนึ่งถึงเลขสิบสองคงจะเป็นทีวีสาธารณะถูกต้อง

ว่ากันไปก็ติดตามกันสองธันวามีผลทุกกล่อง
แสดงว่าสองธันวาทุกกล่องจะตัวเลขเดียวกันหมดแล้ว
เลขเดียวกันหลังจากนี้เราไม่ต้องมานั่งงงหา
ถ้าเกิดบางทีเราดูไปแล้วโหช่องหาไม่เจอหาไม่เจอเปิดไปนู่นนี่นั่นแต่จริงไม่มี

เลขหนึ่งต่อไปนี้ก็จะเป็นของช่องห้า

อีกหนึ่งอย่างช่วงวันนี้กำลังฮิตมาก

เป็นฝรั่งเลย มันแปลให้เราได้หมดเลย และ

ผู้หญิงผู้ชายอะไรอย่างนี้ได้

เดี๋ยวช่วงหน้ามาสอนวิธีการใช้กันค่ะ